มีการเปิดตัวมงกงมงกุฎกันแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้บอกเลยนะคะลดลดมากเลย
บอกเลยว่ามงกุฎปีนี้เพชรกระแทกตาสุดไปเลยจ้ะ
เรียกว่าเป็นเรือนมงกุฎที่สวยงามมาก

แร่นะคะแร่แบริลสีเหลือง
ที่ประดับรอบตัวมงกุฎค่ะ

ผู้เข้าประกวดแต่ละคนก็ได้มาถ่ายรูปร่วม

ซึ่งหลังจากที่แต่ละคนได้เห็นมงกุฎปีนี้แล้วนะคะ

น้องนัทผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไปถามมาให้แล้ว

คุณผู้ชมค่ะไปฟังความรู้สึกกันเลยค่ะ

เมื่อกี้เข้าไปใกล้มงกุฎหลายคนก็จะแบบมีถือคงถือเคล็ด

หรือว่าคิดถึงอะไรบ้างไหมคะหรือไม่เลย
ไม่ค่ะ เพราะว่า you know เหมือนแบบเราเพิ่งมาเจอใครครั้งแรกใช่ไหม
แต่อย่างแรกเหมือนที่ตอนแอนได้เจอใครแอนก็จะยกมือไหว้

ใช่เพราะเขาจะมาวางไว้บนหัวเรา
จะบอกมงกุฎว่ารักนะจุ๊บ
อาของเราก็สำหรับตอนนี้นะคะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ตอนโมงเปิดออกมาหนึ่งเปิดด้วยการเต้น
เปิดด้วยแสงที่เป็นสีเหลือง

เห็นค่ะแม่แน่นอนอยู่แล้วซ้อมแล้วได้กระจก
ซ้อมแล้วหน้ากระจก โอเคเหลือน้ำตาไหลเนาะ

คือเห็นสไตล์การดีไซน์ของมงกุฎแล้วรู้สึกว่าตรงยอดอะ
มีลักษณะคล้ายทัชมาฮาวมาก

และสีก็เหมือนสีชุดที่วีนาใส่วันแรกที่เข้าประกวด

เพราะฉะนั้นวีนาว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะต้องลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่าใครจะสามารถคว้ามงกุฎไปได้แต่บอกเลยนะคะว่านางงามแต่ละคนยิ้มสวยยิ้มมั่น